หลายจังหวัดมาให้ดูไปที่เชียงใหม่กันหน่อย
ที่นี่นะก็ไม่แพ้กันหรอกโดยเฉพาะที่ดอยอ่างขาง
โอ้โหใครที่ชอบถ่ายภาพกับดอกนางพญาเสือโครง
หรือว่าซากุระเมืองไทยไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวง
คุณผู้ชมขึ้นไปเลยตอนนี้กำลังออกแล้ว
แต่ว่าเป็นสีขาวนะนี่เห็นไหม
พาไปเลยครับดอยอ่างขางครับที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ไปชมดอกนางพญาเสือโครงนะฮะ
เราก็รู้จักกันในชื่อของซากุระเมืองไทย
ตอนนี้เริ่มผลิออกมาแล้วผลิดอกออกบานมาแล้วนะทางขึ้นดอย
แล้วก็ตามไหล่เขาบริเวณซอยข้างตลาด
หน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง

เหมือนที่เราเคยเห็นกันแต่ว่าเป็นดอกสีขาว

ทางสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเขาขยายพันธ
แล้วก็ลงปลูกเอาไว้ตามแนวถนนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบต้น
ซึ่งคาดว่าทุกต้นจะออกดอกบานสะพรั่งพร้อมกัน
ช่วงเดือนมกราคมคือเดือนหน้า
มันจะสวยแบบเต็มที่แบบออกแบบทุกกิ่งเลยอะ
ว่าอย่างนั้นเถอะเหมาะกับการไปเก็บภาพสวย
ก็จะบานไปจนถึงสักประมาณต้นเดือนกุมภา

ใครที่ไปอ่างขางก็ไปถ่ายภาพสวย
กับดอกนางพญาเสือโครงได้
นี่คุณทัศนัยเอาดอกนางพญาเสือโครงมาให้ดู

ต้องไปที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่พยาวอากาศกำลังดีดีเลย
แล้วช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูสิชมทุ่งดอกทานตะวันที่ตำบลป่าซาง
อำเภอดอกคำใต้แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นทุ่งทานตะวันใหญ่แปดไร่อะ
โอ้โหเหลืองอร่ามเลยอยู่ริมถนนสายพยาวเชียงคำนะคะ
เจ้าของทุ่งทานตะวันก็คือคุณจรูนสมศรีบอกว่าตั้งใจเลยอะ
ปลูกทานตะวันให้โตแล้วก็ออกดอกเพื่อบานต้อนรับนักท่องเที่ยว
ช่วงปีใหม่แบบนี้แล้วมีจุดเช็คอินด้วยนะ
ให้ได้มาถ่ายภาพเป็นที่ละลึกค่ะแล้วก็จุดที่ได้รับความนิยมเนี่ย

มุมนี้ชื่อเนี่ยเขามีชื่อเก๋ว่ามุมรอกิ๊กค่ะ

เนี่ยไปถ่ายรูปได้เลยตรงจุดตรงนี้
แล้วก็จะมีรถไถบริการพานั่งเที่ยวชมรอบทุ่งทานตะวันนะ
ทุ่งทันตะวันเนี่ยเขาเปิดให้บริการคือเปิดไปตั้งแต่วันนี้

คิดค่าเข้าชม ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับผู้ใหญ่

ไปแล้วใส่เสื้อสีสวยนะสีแดงสีน้ำเงิน
ไปตัดกับทุ่งทานตะวันสีเหลืองแบบนี้
เพิ่มอีกมุมได้ไหมสำหรับคนโสดมุมรอแฟนได้ไหม
แล้วคุณทัศนัยจะไปอยู่มุมรอกิ๊กหรือมุมรอแฟน

ไปได้นะปีใหม่นี้นะฮะ
จากเหนือลงมาอีสานก็หน่อยเดี๋ยวอีสานจะน้อยใจว่าไม่ไปเที่ยวกัน
พาไปภาคอีสานเขาก็มีดอกไม้สวยเหมือนกันนะ
เทือกเขาพนมดงรักครับนะฮะ

อยู่ที่อำเภอพนมดงรักนะฮะ

ก่อนที่จะไปชมดอกไม้ให้ชมวิวกันก่อนเมื่อเช้า

อันนี้คือจุดชมวิวช่องปลดต่างครับ
สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะฮะ
สามารถมองเห็นไหล่เขาที่กั้นชายแดนไทยกัมพูชาได้ด้วย
มองเห็นบ้านเรือนชาวกัมพูชาได้ด้วยนะครับ
มุมนี้นะฮะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับช่องปลดต่าง
เห็นได้ชัดเลยนะฝั่งนั้นคือกัมพูชา
แล้วตลอดเส้นทางที่ขึ้นไปช่องปลดต่าง
ก็จะผ่านผืนป่าที่ร่มรื่นนะครับ
จากนี้ห่างออกไปสี่ร้อยเมตรครับ
นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินไปชมพันไม้พระราชทาน
พระราชธานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวงประกอบไปด้วย
สร้อยสุวรรณาทิพเกษรดุสิตา
มณีเทวาจรัสจันทรย่าน้ำค้างหยาดน้ำค้าง
ทั้งหมดนี้เป็นพันไม้หาดูยากมากนะครับ
พบเห็นในช่วงหน้าหนาวเท่านั้น
แล้วก็บนพรานพนมช่องปลดแอกแห่งนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ไปได้นะครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะไปดูความสวยงามไปเอง

ประสานไปก่อนประสานไปที่สำนักงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทัพทันห้วยสำรานอำเภอกาบเชิงนะฮะ
โทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขที่จะขึ้นให้
หรือว่าจดเอาไว้ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด
และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง แคปหน้าจอไว้เลยนะฮะ
เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้แล้วก็เป็นไปตามระเบียบของกรมสัตว์ป่า
และพันธุ์พืชนะฮะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง นะฮะ
เบอร์ก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอทั้งสองเบอร์นะฮะโทรไปสอบถามหรือว่าไปจองคิว
ในการเดินขึ้นไปก็ได้โอ้โหดอกสวยมากเลยดูสิ นะฮะ สวยอะเวลาไปถ่ายรูปแบบนี้
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราก็จะมีช่วงพาไปเที่ยวพาไปกินแบบนี้